ติดแผ่นป้ายทะเบียนป้ายประมูลด้วยใช่ไหม สวัสดีครับ ขณะที่ท่านผู้ชมกำลังดูละคร หรือกำลังใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีตำรวจกลุ่มหนึ่งที่ต้องทำหน้าที่
ตอนนี้ ตำรวจปราบปรามยาเสพติดไปถึงชัยยะสยบภัยรีหกสิบเอ็ดทับหก
คลิปที่ท่านชมเมื่อกี้นี้ เป็นคนที่อยู่ในหมายจับ
หนึ่งในสองเป็นฝาแฝดกัน ชื่อมิกกับชื่อแม็ก
ที่ใส่เสื้อเหลืองโดนยิง ตกเก้าอี้ อยู่ในโปรแกรมที่จะต้องจับ
ทีนี้ปัญหามันอยู่ที่ว่าถูกยิงตายเสียก่อน
ก่อนที่จะมีหมายกำหนดการเข้าไปจับ ผมก็ต้องมาคุยเลยครับ
เพราะว่ามันเข้าว่าตำรวจเอ๊ะไปกระทำการยิงหรือไปวิสามันหรือเปล่า
ซึ่งถ้าดูตามคลิปท่านผู้ชมครับคงเป็นไปไม่ได้
เพราะอาจจะเป็นการเก็บกันเอง ต้องมาคุยกับท่านที่ผู้รู้นะ
คือท่านผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดท่านพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ท่านนี้แหละครับและนอกจากนั้นยังมีผู้ร่วมรายการคือท่านผู้การยิ่งยศนะครับ
ท่านมีอีกตำแหน่งคือเป็นรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านสมหมายครับ ไอ้ที่ตายเนี่ยมันเป็นฝาแฝด

อยู่ที่ไหนครับ อยู่ที่จริงๆแล้วอยู่ที่
สระบุรี สระบุรี บ้านหมอสระบุรี
แล้วก็ย้ายภูมิลำเนาเนื่องจากไม่ยอมเกณฑ์ทหาร

ครับครับครับ

ท่านสมหมายท่านไอ้หกสิบเอ็ดทับหกเนี่ย
ชัยยะสยบภัยรีหกสิบเอ็ดทับหกนี่
คือฝาแฝดสองคนนี้
ชาวบ้านเนี่ยเรียกแฝดธมินนะ

เอ่อจากพฤติการของ ของแก๊งเนี่ย

ในจังหวัดสระบุรีอยุธยา

ท่านผู้ว่าได้รับการร้องทุกข์จากชาวบ้านในขณะที่ออกไปตรวจเยี่ยม

เล่าให้ฟังว่า ท่านก็พยายามจะเข้าไปดำเนินการในการสืบสวนจับกลุ่ม
แต่เนื่องจากแก๊งพวกนี้พยายามใช้หลักกฎหมาย

ต่อสู้เพื่อทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานยากขึ้น เดี๋ยวถ้าสมมติผมถามก่อนว่าไอ้แก๊งนี่มันเป็นแก๊งยาเสพติด

ก่อนที่จะถึงนิกกับแน็กเนี่ย

เครือข่ายเขาได้ที่บ้านหมอ
บ้านหมอ เสร็จแล้วขยายผล ขยายผลแต่ เนื่องจากสองคนเนี่ย
คือนายณัฐพลณัฐณัฐพลและนายสุภกิจ ไม่ใช่ฮะ มิก
อันนี้ก่อนจะ อ๋อก่อนหกสิบเอ็ดทับห้า ก่อนเลย
นี่คือตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับครับได้ยาบ้ารวมกันแล้วเนี่ย
สองแสนสามหมื่นเมตร ครับ นะครับ ก็เชื่อมโยงกันไป
เชื่อมโยงมาถึงฝาแฝดธมิน ใช่ครับเชื่อมโยงโดยโดยเรา
เราเจอไลน์ไลน์เนี่ยสั่งว่าไม่ให้รับสารภาพ
ไลน์ที่ส่ง ไลน์ที่เขาส่งกันไม่รับครับปฏิเสธทุกอย่าง นะครับ อ่า
สองคนเชื่อมโยงกันนะครับ ก็ไม่เป็นไร ท่านสมหมายครับ
ไอ้สองคนเนี่ยที่เป็นฝาแฝดธมินเนี่ยที่ในคลิปเนี่ยถูก
เสื้อเหลืองเนี่ยถูกยิงตายนี่มันเป็นพี่หรือเป็นน้อง
เป็นพี่ มิก เป็นพี่ชื่อมิก มิกแสดงว่ามีน้องอีก
ที่ชื่อแม็กซ์ ทั้งคู่นี่คืออยู่ในวงการค้ายาเสพติด ครับ
ครับ แล้วทำไมมันโดนยิงใครยิงมัน เป็นวิสามัญหรือเปล่า เอ่อผม ตอบ
ผมตอบไม่ได้นะเพราะว่ามันทำให้เราคดีเสียคดีรูปคดีของเราเสีย
เพราะว่าท่านกำลังจะไป อ่ากำลังจะจับอยู่แล้ว ใช่ผมจะจับเขา นะฮะเพราะ
แต่มาโดนยิงตายเสียก่อน ใช่ครับทำให้เราทำงานแทบไม่ทันเลยเราทำงานไม่
เพราะว่ากลุ่มพวกนี้ที่เราเข้าได้ตอนเช้าเนี่ยของวันที่สิบสามเนี่ย
เขา ถ่ายเททรัพย์แล้ว ทรัพย์ที่ควรจะอยู่ถูกตัด
สายไฟต่างถูกตัดหมด ทรัพย์สินกระจัดกระจายหมดแล้ว
เดี๋ยวผมทวนให้ท่านผู้ชมฟังท่านนิดหนึ่งท่านสมหมายกำลังชี้แจงว่า
ชัยยะสยบภัยรีหกสิบเอ็ดทับหกเนี่ยกำลังมีหมายกำหนดการวันที่สิบสาม
ซึ่งเป็นความลับนะฮะท่านผู้ชมครับเรื่องพวกนี้ไม่มีการเปิดเผย
แต่เหตุการณ์ที่โดนยิงตายเนี่ยคือวันที่สิบเอ็ด ครับ
โดนยิงตายเสียก่อนสองวันก่อนที่ตำรวจจะไปจับ แล้วท่านมี ครับครับ
ภายในไหมว่าทราบไหมว่าการเป็นการหักหลังกัน
หรือว่าเป็นการฆาตกรรมของคนในวงการเพราะยิงโป้งตายเลยเนี่ย เรา
เราเสียดายงานเรานะ เรา เสียดาย งานนะ อ่าหมายถึง เสียดาย นะครับ
เพราะว่าเราจะตอบสังคมว่าเรามีเราเรากำหนดยุทธศาสตร์ของเราคือเราจะเก็บทรัพย์
ครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะเก็บทรัพย์เราจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่า
กลุ่มเป้าหมายที่เราจะดำเนินการจับกลุ่มเนี่ยเขามีทรัพย์มากจริงๆ
เพื่อจะบอกให้ประชาชนทราบ นะฮะว่าคน พวกนี้ ไอ้แฝดทมิฬ ขนาดไหนครับ
ทรัพย์มากขนาดไหน เป็นเป็นร้อย ล้านไหม ก็ เงิน หมุนเวียนสองร้อยล้านอะ
มีถึงสองร้อยล้าน นี่อายุเท่าไหร่เนี่ย สองร้อยล้าน อายุยี่สิบหก
โอ้โห อายุยี่สิบหกมีทรัพย์สินถึงสองร้อยล้านแล้วไม่รู้ทำอะไรครับครับ
ก็ ก็ที่เราเห็นก็คือยาเสพติด ค้าขายอะไรทำธุรกิจอะไร
คือธุรกิจคือยาเสพติดเลยคือมีทรัพย์ถึงสองร้อย
อธิบายให้คุณชูวิทย์ฟังนิดนึงครับว่า ถามว่าที่คุณชูวิทย์พูดถูกต้อง
คือธุรกิจ เพราะเขาเป็นเครือข่ายมี มี ผู้ที่จะกระจายยา
โดยใช้จักรยานยนต์ พวกนี้จะมีแก๊งเป็นแก๊งแข่งรถนะ
จริงคือมีบิ๊กไบท์ส่วนหนึ่งแล้วก็ไอ้รถที่แข่งกวนชาวบ้านเขา
ตอนกลางคืนเป็นร้อยๆคันพวกนี้เลยฮะ
มีเครือข่ายที่จะจัดส่ง ในพื้นที่หรือเปล่าครับหรือว่า ครับ

มีมีทรัพย์สินถึงสองร้อยล้าน
ตอนที่ท่านไปจับเนี่ยวันที่สิบสามเนี่ยได้เยอะเท่าไหร่ครับ

วันแรกเราเราได้มาได้มาหกสิบกว่าล้าน
เมื่อพิสูจน์ทราบทรัพย์แล้วราคาทรัพย์มันเพิ่ม
ขึ้นเป็น ใช่ครับ อันนี้อันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้มีทั้งกระเป๋า ครับ

ใบหนึ่งห้าแสนเลยเหรอครับ โอ้โหมีรถแข่ง มีรถยนต์ ห้าแสนครับ ครับ ครับ
นี่ก็ยี่สิบกว่าคันใช่ไหม
รถเนี่ยประมาณ รถ รถรถสามสิบเจ็ดคัน
ไม่ใช่ยี่สิบสามสิบ เจ็ดคัน สามสิบเจ็ดคัน มี รถสามสิบเจ็ดคันถ้าได้อย่างนี้มันเป็นเครือข่ายที่ใหญ่นะ

แล้วในสังเกตดูระยะหลังเนี่ยการจับยาเสพติด
เนี่ยท่าน มันล้านเม็ดขึ้นเลย
ข้างนอก ขอบประเทศเราเนี่ย
การผลิตเนี่ยเขาอยู่ในภาวะสงคราม
ก็คือคนคนเลวของเราหนีไปอยู่ฝั่งเขา

ไปอยู่ฝั่งไปอยู่ฝั่งท่าขี้เหล็ก

แล้วก็เป็นตัวเอเย่นยาเธอเองเลยสะดวกส่ง
ส่งสายเข้ามาขายได้เลย

โรงงาน อยู่ตรงแถบเมืองยอนเมืองอะไร อ่า

ใช่ฮะใช่ ประเทศไทยนี่เป็นทางผ่านหรือเปล่า
เพราะว่าทำไมมันถึงต้องไปภาคใต้ ชูวิทย์ตีแสก

แล้วก็เป็นตัวเอเย่นยาเธอเองเลยสะดวกส่ง
ส่งสายเข้ามาขายได้เลย

โรงงาน อยู่ตรงแถบเมืองยอนเมืองอะไร อ่า

ประเทศไทยนี่เป็นทางผ่านหรือเปล่าครับ?

เพราะว่าภาคใต้เป็นมันไปยุโรปไป ไปออสเตรเลีย

ทุกวันนี้ที่คุณชูวิทย์เคยพูดว่า

ถูกด้วย ถูกด้วย ถูกด้วย อ๋อ

เอาประเทศไทยเป็นทางผ่าน อ่า ใช่ฮะ
พวกที่บอกว่าแฝดธมินที่ท่านไปจับใน หกสิบเอ็ดทับหกเนี่ย
เป็นเครือข่ายที่อยู่ในจังหวัดไหนบ้างครับ

ส่งถึงส่งถึงนครสวรรค์

ส่งถึงปทุมธานีส่งถึงกรุงเทพ ฮะ

วิธีการหาสมาชิกก็คือสมัครทางไลน์ได้เลย

แฝดธมินเนี่ยมันถึงขนาดว่ามันขู่ผู้บัญชาการเรือนจำด้วยเหรอ?

แล้วก็เอาพวงหลีดมาวางก็
คือท่านผู้จัดการเรือนจำ เก็บรูปได้จากกล้องวงจรปิด

สุภกิจกับณัฐพลเนี่ย

ที่ถูกจับเนี่ยถูกสั่งว่าไม่ให้รับ

แล้วแล้วยังมีการวางแผนที่จะ
ชิงตัวผู้ต้องหาสองคนนี้นะ

ก็เลยประสานงานกับท่านผู้พิพากษา

ขอไต่สวนโดยผ่านวิดีโอ

เพราะว่า กลัวว่าจะมีการแย่งชิงตัว โอ้มันมันมันเหิมเกริมมากเลยท่าน ถ้าอย่างเงี้ย ก็ ใช่ใช่ครับ ก็ ไม่รู้ครับก็ประชาชนต้องเป็นผู้
ตัดสินนะเพราะว่าเราพูดมากไม่ได้เราทำให้เราทำ
ในงานได้อย่างเดียวเราพูดมาก
ก็บางทีเพ้อเจ้อไม่รู้เขาบอกว่าสร้างภาพไปหรือเปล่ามโนไว้ว่า ไม่มีใครไปว่าท่านสร้างภาพหรอกครับเพราะว่านี่มันเป็นงาน เป็นงานที่ที่สำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับเรื่องยาเสพติดเนี่ยไม่รู้ครับ ผมไม่รู้อ่า หลาย
หลายเรื่องการพัฒนาการของผู้ค้ามันเปลี่ยน

หมายถึงธุรกิจของ การยาเสพติดมัน เปลี่ยน อ่ ใช่ฮะใช่ มันเปลี่ยนละ
มันเปลี่ยนไม่ใช่ว่าไปซื้อบ้านหลังนี้
ให้จ้างใครบางคนไปไม่ต้องเดี๋ยวนี้
ไลน์มาถึงบ้านเลย

นี่ท่านกำลังพูดถึงธุรกิจยาเสพติดเนี่ย มัน ไม่จำเป็นจะต้องไปเก็บ ใช่ ฮะ

แล้วก็มีเป้าด้วยนะ มันเหมือนกับ สินค้า สินค้า อ่าครับ ทำเป้าถึงมีรางวัลให้มีคอมมิชชั่นให้ ครับ มีเป้าทำเป้าทำเป้า ถึงให้ รางวัล ใช่ครับ
ครับ เครือข่ายนี้เครือข่ายไม่ ไม่น่าจะไม่น่าจะไม่ไม่น่าจะผิดก็คือที่ ที่บชปสเคยทลายที่เอ่อเขาใหญ่ไง ปาร์ตี้ปาร์ตี้ นั่น เออที่มัน จัดปาร์ตี้
นั่นแหละ นั่นแหละแล้วแจกรถแจกแจกรถแจกอะไร จริง ๆ นะฮะมันไม่เรื่องโกหก ปืนเนี่ยเพียบเลยนะคุณ เอเย่น รางวัล
ก่อนที่เราจะเข้าเราจะมีแผนเนี่ยเข้าไปซ้อมยิงปืนกันหมดแล้ว เราถึงเราถึงพยายามไม่ปะทะ อ๋อ
เพราะปะทะเราเสียเปรียบ ครับ เพราะส่วนมากเป็นเด็กอะ ไปทำอะไรเด็กมากเกินไป ชาวบ้านก็มองว่ารังแกเด็กหรือเปล่า
แต่พวกนี้ไม่มีใครรู้ อ๋อท่านผู้ชมครับเผื่อที่จะจำไม่ได้
กรณีที่เขาใหญ่นั่นคือมีเครือข่ายยาเสพติดออกมาจัดปาร์ตี้เพื่อ เลี้ยงฉลองเหมือนกับการสินค้าชนิดหนึ่งที่ขายได้เป้า ใช่
นะพอทำ เป้าได้ แจกแจก รางวัล อ่านะ ก็ให้ รางวัล นะ อ่าวันนั้นคือไปสะสมแล้วปรากฏว่าตำรวจบุกเข้าไปจับ นะ ใช่
อันนี้มันทำถึงขนาดนี้เลยนะท่าน
คือตั้งเป้าขายในไลน์ นะแล้วก็สามารถส่งของให้ ใช่ ครับ
ท่านมีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับ ป้อง
เพื่อจะรับมือกับธุรกิจที่ธุรกิจยาเสพติด
ที่มันก้าวหน้าเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัย

ที่เราพยายามจะออกสื่อทุกวันนี้

แล้วก็ตระหนักรู้ถึงภัยวิบัติของมัน
เพราะว่ามันเคาะประตูบ้านเราทุกหลังจริงๆ

เด็กเล็กติดหมดเลย พระเณรเต็มไปหมดเลย แล้วจะอยู่กันยังไง ครับ ครับ ครับ ท่านถือว่าท่านที่เท่าที่ทำมาเนี่ยท่านอยู่ในตำแหน่ง
ถามว่าพอใจผมมีศักยภาพแค่นี้
ผมทำได้แค่นี้ผมต้องพอใจคุณชูวิทย์
เพราะว่าเวลาและหน้าที่มันเป็นแค่นี้เอง

การปราบปรามยาเสพติดนี่อย่างที่ท่านสมหมายว่า

แต่มันเป็นเรื่องของครอบครัว
ที่จะหาวิธีช่วยกันไม่ให้เกิดเรื่องนี้
ไม่ว่าท่านจะมีบุตรหลานอายุเท่าไหร่
ท่านคงต้องใช้เวลากับบุตรหลานของท่านให้มากขึ้น
วันนี้ผมขอจบแค่นี้ก่อนนะฮะ
ขอขอบคุณท่านสมหมายแล้วก็ท่านผู้การยิ่งยศมากครับ

สวัสดีครับ